ต้องเป็นคนที่น่าจะคบหากับพวกเราได้

ส่วนเจ๊งก็คือปิดกิจการ

ดอมขาซ้ายกับขาขวารสชาติมันต่างกันเนอะ

ขาขวาก็ได้เหมือนกันก็มีขายให้เหมือนกัน

เอาดีๆมันเหมือนอะไรอย่างอื่นด้วย ไป

แต่น่าจะจิ้งหลีดแหละพี่ เขาน่าจะ ขายจิ้งหรีดนะจิ้งหรีดจิ้งหรีด
แต่ถ้าชอบแบบทั้งตัวก็มีนะพี่เบิร์ตนะ
แบบมีทั้งจิ้งหรีดแมงกระชอนตัวใหญ่เขาเรียกระดับบอสนะฮะ

เขียวก็มีส้มก็มาชมพูก็ได้เหมือนกัน

ไม่ต่างครับ บอกเลยว่าไม่ต่างครับ
เจ้าของโพสต์ก็ลองซื้อมาแบบหลากหลายครับ
ทั้งขาซ้ายก็ลองมาแล้ว หัวหน้าก็ลองมาแล้วโอ้โฮ

ไปจนถึงชุดคอมโบสุดคุ้มนี่จวนเจ๊งแมลงทอด

หน้าร้านก็มีอยู่ที่ถนนดาวดึงครับ

คุณทำไปเล่นไปเออทำไปเล่นไป
อันนี้เปิดขายวันเดียวหรือว่าปิดวันเดียว
ปิดวันเดียวปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
นอกนั้นเปิดนะฮะห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม